สวนมาก็ต้องเจอสวนกลับฮะผมไม่ได้ส่งเสริมความรุนแรงแล้ว

ยังยังไม่ใช่ไม่ใช่ลุงศักดิ์กับคุณศรีสุวรรณนะฮะ
แต่ว่าสวนมาต้องสวนกลับแบบนี้เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนน
แหม่รถฝั่งนู้นติด
แต่คนที่แบบไม่รู้จะใช้คำพูดว่าอะไรดี
อยากจะมาเร็วก็สวนเลนคนอื่นเข้ามา

คนขี่มอเตอร์ไซค์ต้องสวนกลับแก้เข็ดซะ
ทำยังไงให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะครับ

เนี่ยย้อนสอนเขาทำไม
นี่แห ละต้อง เจอแบบนี้แหละฮะ โอ้โ ฮ

ฉันเชื่อว่าหลายคนที่ใช้รถใช้ถนน

ตรงจะเข้าประตูน้ำเนี่ย
รถทางฝั่งนี้คือมันก็เลนใหญ่แล้วนะ
แต่เวลาฝั่งคุณรถติดทีไรเนี่ย
คุณจะมาย้อนเลนนี้ทุกที

ในคลิปจะเห็นว่านุ่มขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย

เขาก็เลยไม่หลบไม่หนีไปไหนสู้เลย
ใช่ฝั่งนู้นรถติดมากฮะ

ย้อนสอนมาเมื่อกี้นึกว่ารถใหญ่คันเดียวนะ
มาเพียบคุณตุ๊กก็มา
ใช่ รถตู้ก็มารถคันอื่นขับตามรถใหญ่มาทั้งนั้นเลย
แต่รถเล็กอย่างมอเตอร์ไซค์ไม่กลัวฮะ
คนขับใจใหญ่ฮะคนขับก็เลยยอมที่จะจอดรถไว้ตรงนี้เลย
แล้วก็บีบแต่ปีนแล้วก็ถามว่าซ้อนย้อนมา
ทำไมสวนมาทำไมหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้เลยนะฮะ
ทำให้รถคันเหล่านี้ต้องกลับเข้าเลนไป

ก็ด่าล่ะโดนส่องซ้ำส่องซ้อนอะ
งานนี้ชาวเน็ตคอมเมนต์ชื่นชมพี่คนขี่มอเตอร์ไซค์
บอกพี่แจ๋วผมเคยเจอผมยังต้องหลบเลย
กลัวจะชนทั้งที่เป็นเลนส์ของเราด้วยซ้ำ
หลายคนเข้าไปยกนิ้วโป้งให้เลยบอกเยี่ยมครับพี่สุดยอดมากครับ

แล้วบางคนไปสะท้อนการทำหน้าที่ของตำรวจนะครับ

ทำให้ประชาชนเขาเดือดร้อนก็ต้องทำงานกันเองแบบนี้
โอ้ใจพี่เนี่ยได้เลยนะฮะ
ฝากตรวจสอบด้วยพื้นที่ตรงนี้มาเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยนะฮะ
แต่นี่ฟังข่าวนี้มาจนจบคือเขาก็ไม่ได้มีลงมาปะทะอะไรกันใช่ไหม

กลัวเหลือเกินว่าลงมาแล้วจะแบบมีชกมีเชิกกันกลางถนนน่ะนะคะ